พาไปที่นี่ดีกว่าครับไปดูความน่ารักของช้าง
ถ้าพูดถึงช้างก็ที่จังหวัดสุรินทร์
ที่เห็นมันอย่างนี้ไม่ได้ว่าช้างตกมันนะ

ใช่ครับมันเต้นอย่างเมามันจริงครับ
ทั้งน้องช้างและพี่ควานช้าง
เป็นบรรยากาศที่ลานแสดงช้างแสนรู้นะครับ
ภายในศูนย์โฆษศึกษาบ้านตากลาง
ซึ่งเป็นหมู่บ้านช้างที่เลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก

ที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์

เขาจะเริ่มด้วยการเปิดตัวเหล่าบรรดาช้าง
เดินมาเลยจูงหางกันมาแบบนี้เอ้า
แล้วในจำนวนนี้เขาบอกว่ามีสองเชือก
ก็คือช้างพลายทองคำและพลายทองแท่ง
เชือกนี้คุณเชื่อไหม
เป็นช้างฝาแฝดเพศผู้คู่แรกของโลก
เฮ้ย มีด้วยเหรอช้างแบบเป็นแฝดกันเหรอ

แล้วเขาบอกว่าไอ้ช้างแฝดคู่นี้นะ
พอโตเป็นนุ่มแล้วก็มาร่วมแสดงความสามารถด้วย
ก่อนที่ช้างทั้งหมดนะจะมาเคารพคุณผู้ชม
แล้วก็บางเชือกก็โค้งคำนับบางเชือกก็

คือมันภาพความน่ารักไงฝึกมาดีด้วย

วาดภาพช้างด้วยค่ะวาดภาพคุณชนะหรือเปล่าอันนี้
อุ้ยทำไมผมหน้าตางั้นนะ นี่
คือความสามารถนี่โดดเด่น
วิธีการของเขาก็คือนี่จับคู่กัน
ด้วยงวง สุดยอดจริงเลย วาดออกมาก็พอจะดูได้นะ
ก็สวยอยู่นะคุณผู้ชมนะ สวยกว่าที่ฉันวาดเยอะเลยค่ะ จริงค่ะ โอ้โหเขาบอกว่าเขาขายด้วยนะ
ภาพที่ช้างเนี่ยวาด ขายได้ราคานะครับภาพหนึ่งนี่ก็สามร้อยบาท
เป็นภาพความประทับใจไง เท่านั้นไม่พอยังโชว์ความแม่ว เยี่ยมเลย
แม่นยำเนี้ยเหรอคะ อุ้ย ปาโป่ง เฮ้ยแล้วแตกจริงปาโป่งครับดูดูดูดู เฮ้ย แม่นกว่าคนอีกอะ เฮ้ย ยืมไปงานวัดได้ไหมฮะอยากได้ตุ๊กตา เออชวนไปงานวัดน่าจะดีปาโป่งน่าจะแม่นกลับมาน่าจะได้หลายตุ๊กตา โอ้โอ้ ยังบักเข้าไป เข้าหัวคนดู